เราจะพูดเสมอว่าคุณมาตัวต่อตัวกับเรานะ แล้วเรามาแข่งกันว่า ระหว่างที่คุณมีกับเรามีต่อชั่วโมงใครหาเงินได้มากกว่ากัน อืม โอ้โห ตาย อย่างนี้ คุณเก่งอย่างนี้แล้วจะมีผัวเมื่อไหร่ล่ะคะ ไหน ฉัน สัมภาษณ์แขกรับเชิญรายการนี้รายการเดียวฉันว่าจะหลายสิบนะฉันไม่เคยเจอใครบ้างเหมือนเธอที่แบบจะ มีแฟนทีก็ต้องมาดูว่า สองคนมาแข่งกันว่าใครหาเงินได้มากกว่าใคร ได ได เออ ใช่ไม่มีหลายคนเหมือนกันที่แบบทำไมหน้าเงินอย่าง

คนดูแลทุกคนนะ เรารู้ว่าแบบเราเราทำงานปุ๊บเรารู้เลยว่าอันเนี้ยก้อนเนี้ยไปอยู่ที่ไหนก้อนเนี้ยไปอยู่ที่ไหน คือเดี๋ยวต้องจ่ายค่าอะไรอะไรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรา ใช่เราเรามีภาระไงแต่ถ้าผู้ชายที่แบบรวยๆอย่างเงี้ย อืมอืม มีธุระภาระที่เรารู้ได้

วันใช้เงินพ่อแม่อย่างเดียวเขาจะไม่รู้ว่ามันมีภาระอะไรบ้าง
เขารู้แค่ว่ามีเงินมาแล้วก็ใช้ออกไปเพราะฉะนั้นผู้ชายแบบนี้เอามาเป็นสามีไม่ได้
ต่อให้คุณมีเป็นหมื่นล้านแต่ถ้าคุณบริหารไม่เป็นยังไงมันก็หมด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเพียงแค่หมื่นนึงแต่คุณบริหารมันเป็นยังไงคุณก็รวย
วันหนึ่งก็รวย นี่ไงคิดอย่างนี้เลยไม่มีผัวสักที หนูคิดอย่างนี้ก็เลย
แล้วคิดตั้งแต่อายุยี่สิบด้วยนะ ยี่สิบคิดอย่างนี้แล้ว ใช่

ไม่เอา ก็ดีแล้วเขาคิดถูกแล้วนี่นะไอ้เรื่องงาน

จบไปเป็นบทตอนเรื่องแล้ว

แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ดาวเสาในพบกรรมะ
ดาวเสาแปลว่าอสังหาริมทรัพย์

อย่างน้องไดเนี่ยเหมาะกับอสังหาริมทรัพย์

ตาม ชายแดนบ้างล่ะ
ราศีไหนในปีนี้ในช่วงนี้นะฮะ

โอกาสจะรวยแล้วก็ควรลงทุน

ดวงนี้ว่าถ้าดวงชะตาใน
ของใครในจังหวะนี้นับตั้งแต่บัตรนี้

อย่าให้เกินนั้นนะ launch product

สามารถรุ่งโรดสำเร็จได้แก่

ชาวราศีกุม

คือดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่สบายใจเลย

ดวงชะตานี้สามารถมีคู่ครองที่ต้องจิต

มีความสุขในชีวิตสนิทสนม

ใคร ด้วยว่าในพื้นดวงชะตาปัตตานีนั้นหนา

อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสม
ตายแล้วทุกวันนี้มีแฟนยังเนี่ย

จะเสนอสนองทุกอย่างที่เธอต้องการ
เป็นยังไง โอ้ย เอาความรัก
มีแฟนแล้ว แฟนเป็นคนแรกที่ไม่ใช่อยู่ในวงการบันเทิง มีมี ใช่ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณมีแฟนอยู่ในเป็นดารานักร้องตลอด

คนคนนี้เจอเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะโอ้

ก็ไปไปเที่ยวอังกฤษไปหาเพื่อนที่อังกฤษ

เพราะว่าคุณจะต้องเลือกเยอะแหละว่าจะต้องหาเงิน เก่งกับคุณเห็นเห็นใด บอกว่า
ไม่ไม่เปิดเผยหน้าด้วยไม่เปิด

คืออย่างนี้ค่ะหนู หนูอยู่ในวงการมานานมาก
ความรักหรืออะไรก็ตามที่มันไม่แน่นอน

เพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่เสียคือตัวเราเอง

แก่จะตายอยู่แล้วทำไมต้องมาทำให้ปิดบัง
แต่เราขอ ขออนุญาตว่า
ก็แก่แล้วทำไมเราแค่มีความรู้สึกว่า
คือถ้าจะแต่งงานแล้วแล้วพูดแล้วเปิดเผยมันโอเค

จิตวิญญาณกับเธอเข้าสิงแล้ว
แล้วผู้ชายคนนี้ทำไมถึงรู้สึกว่า
เป็นผู้ชายที่ยอมเรียกว่าแฟน ที่ใช่

มีแฟนยังต้องเก่งเลขอีก

แฟนไหนจะมีลักษณะดังต่อไปนี้
อะคุณฟัง จดจดช่วยจดหน่อยช่วยจดหน่อย

สื่อสารกันรู้เรื่องด้วยภาษาคำพูดและภาษาความรู้สึก

เออเขาเข้าใจจบไม่พูดไม่ถามไปไหนทำอะไรเข้าใจฉันรู้จบ
เขาจะต้องเป็นคนที่มีความเก่งกาดสามารถในโลกีวิสัย

มันแปลว่าเสื้อผ้าหน้าผมชีวิตกินอยู่หลับนอน

ไม่ต้องอธิบายสบายเข้าใจมีความสุขเหมือนเหมือนกับเป็นแบบเทือกเทือกเดียวกันเลยไม่ต้องอธิบายเลยเลยโอ้โหเหมือนรู้จิตเลยรู้ใจเลยอะไร
ถ้าเป็นอย่างนั้น จะได้รู้จิตรู้ใจรู้ดวงด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไดจะต้องไป
งแล้วไม่ยอมแต่งจริงป่ะ ไหนคิดไงส่องกระจกดูเราก็ยังไม่แก่ไม่เหี่ยวเออเราก็ยังดูสาวสามารถกระดีกระ
มีความสุขถ้าเกิดเราแต่งแล้วไปอยู่กับ
มันจะแก่ไปแล้วนะมีลูกมีลูกยาก มันจะไม่มีลูกก็สิ ไม่แก่ไม่แก่ดวงนี้ไม่แก่ตลอดกาลเลย โอ้นี่

พระสัชพันธุปุตตะปุตตะปุตตะเล็งรักโอ้โหนี่มดลูกแข็ง
มาก หุย หุย หุยนี่หมอสูหรืออะไรเนี่ย หมอดูค่ะ หมอดูลูกไม่ใช่หมอไม่ใช่ มดลูกดูจากดาวอังคารดาวอังคารดาวอังคารหนูเป็นอุตสาหะ
แสดงว่าดาวอังคารคือดาวตำแหน่งมดลูกของ
ต่อฉันคุณติดต่อว่ามาคุยเรื่องดวง
แต่ทำไมมาคุยเรื่องมดลูกฉัน

เดี๋ยวถ่ายดูสุขภาพร่างกายเนี่ยมันต้องดูว่า
สุขภาพร่างกายตั้งแต่หูคอจมูกปากไซนัสหัวใจมีปัญหาอะไรไหม
ซีเสิร์ชนู่นนี่นั่นไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
มดลูกปกติไม่มีก้อนเนื้อมีอะไรเลยสบายเนี่ยสบาย

เมื่อสองปีที่แล้วผู้ชายเขาพยายามจะบีบให้เธอแต่งงานใช่ไหมตามดวงอะ

มันต้องมีการวางแผนว่าแล้วยังไงต่อ
คุณแม่ฉันทำงานแล้วคุณ support ฉันได้ไหม
เงินเดือนที่ฉันหายไปต่อเดือนนะคะ

ฉันแบบวัยรุ่นฉันทำงานฉันแข็งแรงฉันอึดมาก
ทำงานแปลสคริปต์ถึงเช้าไม่ได้นอนก็ยังสามารถทำงานได้
แล้วไปสัมภาษณ์คุณหมอเกี่ยวกับการฝากไข่

อายุหน้ามันสามารถที่จะหลอกกันได้
ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์
ใจก็สามารถทำให้เราเด็กได้
แต่ปริมาณไข่ที่แข็งแรงของคุณน่ะ

คุณไม่สามารถที่จะโกหกได้
หรือว่าไข่ที่มีคุณภาพที่ดีของคุณเนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันโกหกกันไม่ได้

ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ถ้าอยากมีลูกก็ควรจะฝาก ไปฝากใช่

คือมันมีทางที่จะแต่งงานได้

และที่สำคัญชีวิตคุณไดเนี่ยนะครับ
หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคม

แล้วเดี๋ยวจะมีข่าวใหญ่ทั่วประเทศว่า
มีพิธีนพพระเคาะวัดนั้นวัดนู้นวันนี้
ยกรับการยกย้ายของพระราชดี

ดวงชะตานี้พระราชดีจะเจอกับดาวเสา

ที่เกิดในปีสองพันยี่สิบสี่ทั่วประเทศ

มันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิต

อาจจะเปลี่ยนมาจากการที่หยุดทำงานมามีทำงาน

แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผมก็หวังว่า

ที่เป็นข้อมูลสำหรับคุณเอาไปตัดสินใจครับ
หมายถึงว่าคนที่เกิดปี สองพันห้า
ทุกคนที่มีคนที่เกิดในพศดังกล่าวเนี่ย
จะมีดาวเสาอยู่ในพื้นชะตาเดิม

สีพึ่งมหาเสน่ห์มหามงคล
ใช้ทาปากทาตัวทาสารพัดอย่างทา
และจะเป็นมงคลเสน่หาให้คนรักคนเมตตา
งานเข้าตลอดปี นี่
ข้อคิดไว้ค่ะ ก็ฝากข้อคิดไว้นะคะว่า
ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว
แต่แม้กระทั่งการดูรายการทีวีแบบนี้

ฉันอย่างนี้ทุกอย่างเราขอเป็นทางสายกลางเอาไว้ก่อน
อาจจะแบบนี้นะอาจจะแบบนี้นะ

อย่าคิดมากชีวิตจะมีความสุขค่ะ
แฮปปี้มาก กับแขกรับเชิญคนนี้
ต้องบอกว่าน้องอย่าแฮปปี้เพลิน

ทูเรศแล้วมันจะทุเรศเกินไป

ชีวิตเราสามารถที่จะเป็นคนกำหนด
ว่าเราจะแต่งเมื่อไหร่มีลูกเมื่อไหร่
หรืออยากทำอะไรตอนไหน

มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความสุขข้างในของเราเองด้วย
ถือว่าไดเองเป็นคนหนึ่งที่กำหนดตัวเองได้มาอย่างดี
แต่ในขณะเดียวกันข้างในก็ต้องดีด้วย
นั่นหมายถึงความสุขเราต้องมีอยู่ด้วย

ทุกวันนี้คนเราขาดการวางแผนฮะ

เชื่อมั่นใจในตัวเองสูง

มองทุกวันแล้วก็เกิดความอิจฉา

เราลืมวางแผนให้กับชีวิตตัวเราเอง

จนลืมวางแผนให้กับชีวิตเรา

ดูเทปนี้แล้ว ลองไปคิดดู
มดดำว่าเราฝันกันเยอะไปฮะ

มันมีพื้นฐานของรากเดิมของดวงชะตา

ถ้าไม่เป็นแบบนี้แล้วจะมีความสุขหรือ

แล้วมันจะสนุกในเรื่องโกโลกีสัยสักกี่ปี

เพื่อนที่รู้ใจเข้าใจให้เกียรติ

แปลว่าคุณที่ดูดวงในเรื่องนี้เนี่ย

แค่ฟังเอาไว้คร่าวเรื่องความรักเป็นเรื่องยาก
เพราะมันเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิต

แล้วมันจะสืบต่อไปถึงบุตรถึงอะไรอีกหลายคน
ซึ่งมันยังมีส่วนที่จะต้องบริหารจัดการอีกมากมาย
เรื่องใหญ่มากงานเรื่องง่ายสำหรับเรา

ค่ะน้องไดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังเห็นเธอโลดแล่นอยู่ในหน้าที่พิธีกรในทีวีอาจจะเห็นบ้าง แต่ว่าถ้าอีเวนต์นี่เธอครอง เธอครอง
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ช็อกวงการในเรื่องประกาศข่าวว่าจะแต่งงาน

ไม่ใช่อิจฉาความเป็นชะนีมันไม่เคยปรากฏในตัวพี่

ถึงขนาดที่พี่เป็นธอมแล้วพี่ไปแต่งงาน
อะไรโดนจิตโดนใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีงานแต่งงาน

ชอบผู้หญิงค่ะ ชอบผู้หญิง มาตลอดเลย จนถึง
วินาทีนบัตรดาวอะฮะ ณบัดนาวนางยังชอบผู้หญิง ก็ชอบผู้หญิง
อยู่ นี่เลิก คบคบเลิกเลิกนะยะคนนี้ทำไมเล่นไป เคยคิดว่าตัวเองสวย ดูมอนิเตอร์ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียด
แต่พี่เป็นธอมตั้งแต่เด็กพี่รัดหน้าอกตั้งแต่เด็ก

เวลาพี่อินมีสามีแล้วเนี่ย
แฟนเก่าของพี่แฟนผู้หญิงของพี่ทั้งหลายอะ
ถ้าดวงบอกว่า ไม่รอดล่ะ